ในช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามการแข่งขันสนุกสนุกอีกหนึ่งแห่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นการแข่งขันของเหล่านักเรียนค่ะ
แต่ว่านักเรียนเหล่านี้นะคะให้บวกลบคูณหารอายุรวมกัน
ดิฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกินหมื่นปีหมื่นปีหรือเปล่า

เป็นนักเรียนจากโรงเรียนชาลาบานนี่แหละค่ะ
เราเคยนำเสนอเรื่องนี้กันไปแล้วนะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศสนุกสนานคึกคัก

ลีลาการรำวงย้อนยุคสนุกสนานแบบนี้

เป็นของกลุ่มแม่บ้านสิบสอง สิบสอง หมู่บ้านค่ะ
ช่วยกันสร้างสีสันโอ้โหไม่น้อยเลยนะคะ
เป็นพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลเชิงดอย
และกีฬาชาราบานเกมค่ะ
จัดขึ้นที่สนามกีฬาอำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นี่เองนะคะ
สนุกสนานมากมีชีเปลือยด้วยอะ

ซึ่งหนึ่งในเกมการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ก็คือ
การเตะปี๊บให้ดังป้าบนี่แหละค่ะ
บรรดาผู้สูงอายุทั้งหญิงแล้วก็ชาย
ซึ่งฝ่ายชายนะคะเตะไปได้ไกลมาก
คนที่ชนะเขาเตะไปได้ไกลถึงเก้าเมตร
อยากให้คุณชนะไปเตะให้ดูมาก
คุณคิดว่าชนะคุณจะปี๊บเนี่ยจะดังเสียงดังยังไง

แต่ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะ
แล้วก็ผู้ที่มีอายุสูงวัยแบบนี้เนี่ย
การเตะปี๊บให้ดังมันถือเป็นอีกหนึ่ง

ผู้หญิงเขาก็เตะดังเหมือนกันเขาเตะได้ไกลถึงเจ็ดเมตรเลยทีเดียว

แต่ที่สนุกสนานมากเลยก็คืออีกหนึ่งเกม
คือการแข่งขันปิดตาแต่งหน้า

โดยให้ผู้สูงอายุฝ่ายหญิงแต่งหน้าให้กับฝ่ายชาย
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงหัวเราะได้ถล่มทลายเลย

ขนาดไม่ปิดตาก็ลำบากแล้วนะ
ดิฉันแต่งหน้าเป็น ตอนลืมตาเออ
ถ้าปิดตาปุ๊บไม่รับประกัน

นี่แหละค่ะเป็นการแข่งขันที่สนุกสนานมากเลยนะฮะ
ซึ่งเรียกเสียงฮาจากกองเชียร์ได้ท่วมท้นเลย
และถ้าเกิดว่านับอายุรวมกันของบรรดาทั้งกองเชียร์แล้วก็คนแข่ง กระซิบเลยว่า
รวมแล้วน่าจะเป็นหมื่นค่ะ

ค่ะอันนี้ดิฉันก็นับไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าจริงแล้วทุกคนต่างเต็มที่
แล้วก็โชว์ลีลาการเต้นแบบจัดเต็มมากเลย
แล้วก็มีลูกหลานมาร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันอย่างสนุกสนาน
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีของครอบครัวนะคะ
ที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้

แล้วก็สร้างเสริมสุขภาพร่างกาย
แล้วก็สุขภาพจิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุด้วย